เอามาที่อีกหนึ่งเรื่องกันบ้าง
อีกแล้วเหรอคะเฟื่องระดา ชอบด้วย เฟื่องระดาคะ บอกตรงๆว่ากินค่ะ บอกตรงๆ ว่ากินค่ะชอบด้วย
คุณอาจจะเกิดเหตุการณ์แบบชายในเรื่องนี้นะคะบนโลกโซเชียลค่ะ
โพสต์ออกมาแบบนี้เลยโชว์อยู่ในฝ่ามือแบบนี้ด้วย
นี่คือภาพแท่งเหล็กขนาดความยาวเกือบเท่านิ้วกลางค่ะ
อ้างว่าเหล็กแท่งนี้ปะปนอยู่ในอาหารค่ะ
เขียนข้อความเขาบอกว่าไปรับประทานอาหารมื้อเที่ยง
ที่ร้านสาขาห้างดังใจกลางกรุง
กินไปสักพักหนึ่งปรากฏเคี้ยวเจอสิ่งนี้ในอาหารค่ะ
ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเครื่องยำจำพวกหอมใหญ่ที่มีลักษณะเป็นเส้น
แต่พอคายออกมาปรากฏว่าเป็นแท่งเหล็กอย่างที่เห็นในภาพค่ะ
โชคดีที่ปลายไม่แหลมก็เลยไม่ได้รับอันตรายนะคะ
นอกจากนี้ยังโพสต์ภาพใบเสร็จด้วย
เพื่อที่จะยืนยันว่ารับประทานจริง
แล้วก็อยากฝากให้ทุกคนระมัดระวังตรวจดูสิ่งแปลกปลอม

อย่างเหตุการณ์ในครั้งนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นเด็กเล็ก
รับประทานเข้าไปก็อาจจะเป็นอันตรายได้ค่ะ
โพสต์ไว้ไม่ถึงวันกลายเป็นกระแส
กลายเป็นประเด็นบนโลกโซเชียลนะคะ
มีคนแชร์ต่อไปนับพันครั้งแล้ว
รวมทั้งเข้ามาแสดงความคิดเห็น
ส่วนใหญ่ก็รู้สึกตกใจแล้วก็ประหลาดใจนี่แหละ

รายบอกว่ายังดีที่เจ้าของโพสต์ไม่ได้รับบาดเจ็บ
ขณะที่บางส่วนก็บอกว่าอาจจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้น
รอให้ทางร้านตรวจสอบแล้วก็ชี้แจงก่อนค่ะ
ทางแอดมินผู้ดูแลแฟนเพจก็โพสต์ข้อความตอบกลับนะคะ
ขออภัยเป็นอย่างสูงสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยนะคะ
ทางนี้แอดมินเนี่ยขออนุญาตทราบชื่อแล้วก็เบอร์ติดต่อกลับของคุณลูกค้า
เพื่อทำการประสานไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงทันที

ก็จะดำเนินการตรวจสอบขอบพระคุณลูกค้าที่แจ้งเข้ามา
เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็จะนำมารายงานให้ทราบต่อไปนะคะ
ว่าถ้าผลการตรวจสอบมีความคืบหน้าอย่างไร
ถือว่าทางแอดมินรับทราบเรื่องนี้ดีแล้วนะคะ
ก็เป็นวิธีการตอบกลับที่เซฟที่สุดสำหรับการเกิดเรื่องราวบนโลกโซเชียลแบบนี้
ออกมายอมรับรับแบบนี้แล้วก็ตรวจสอบต่อนะคะ
ไม่ต้องเป็นกังวลอาจจะเป็นแค่สาขานี้นะคะ ยังทานกันได้อยู่
ไม่ใช่เรื่องแบบน้ำส้มอะไรอย่างนี้ยังไม่เลิกยังไม่เลิกยังไม่เลิกนะคะ